สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ใหม่ไปไหน ใหม่ ให้เยอะ ใหม่ไปไหนคะ
ใหม่ไปอยู่ที่ไหนคะใหม่อยู่ไหนคะ

Happy birthday to you เดี๋ยวจี้น่ารักมากเลยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ
มีแต่ความสุขให้นึกสิ่งใดสมปรารถนา

เจอแต่ความสำเร็จทุกอย่าง

เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ

ดูแลประเทศชาตินี้ให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
นะคะพี่เมย์ ขอบคุณนะคะ อุ้ยได้ทองจริงๆวันนี้ Happy birthday

เชื่อฟังพี่ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ เป็นวุ้นเหรอลูกเหรอ?
มันเป็นวุ้นเหรอ เป็นวุ้นค่ะ
น่ารักมากเลยอะ

ขอให้น้องมีแต่ความสุขทุกอย่างนะ

เราจะมีลูกหรือยังอะไรอย่างนี้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ค่ะยังตอบอะไรไม่ได้
ล่วงหน้าหน่อยนะ ว่ามีโครงการเอาเก็บ ทำไมอะ
ถึงผู้ติดเชื้อไม่ได้เอาขึ้นมาข่าวแรกๆนานแล้วเนาะหลายวันแล้วเหมือนกัน วันศุกร์วันนี้มัน top form ทุกที่เลยคุณแม่ โควิดอะ ใช่ มีประเด็น
มากมายทีเดียวเพราะว่าเราก็จะเห็นมีเป็นแบบคลัสเตอร์ตามที่ต่างทั้งงานแต่งงานเอ่ย
งานกระถิ่นบ้างเอ่ยหรือว่าแม้กระทั่งโรงเรียนซึ่งวันนี้ก็คือเป็นเรื่องเป็นราวกันมากมายทีเดียวนะคะ
ที่มุกดาหารเราจะเห็นเลยว่านักเรียนเนี่ยกว่าพันคนนะคะที่ต้องอยู่ที่โรงเรียน
เพราะว่ามีการสุ่มตรวจ นักเรียนในโรงเรียนคือปกติเนี่ยค่ะโรงเรียนนี้คำสร้อยพิทยาสันเนี่ยนะคะ
เขาเปิดเรียนมาเนี่ยคือหนึ่งพฤศจิกายน วันที่หนึ่งเปิดเรียนมาเนี่ย
เด็กนักเรียนเขาก็มีการตรวจ เอ ที เค กันไปทุกคนเลย ปรากฏว่าวันที่สี่
มีการตรวจอีกครั้งหนึ่งทีนี้เป็นการสุ่มตรวจค่ะเป็นสุ่มตรวจ
เพราะว่าเขาจะมีเด็กบางคนเนี่ยนะคะที่มาจากหมู่บ้านที่เขามี
คนที่เสียชีวิตจากโควิดเขาก็เลยสุ่มตรวจจากเด็กกลุ่มนั้นนี่แหละ
ปรากฏว่าตรวจมาปั๊บอ้าวมีเด็กติดไปสามคน นั่นไง
แล้วก็มีคุณครูติดไปอีกสิบสี่คนนี่คือสุ่มวันที่สี่ถูกไหมคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นปุ๊บโรงเรียนก็เลยบอกเลยมีการแจ้งว่า
เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องเรียกนักเรียนทุกคนแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนเนี่ย
รวมตัวกันเพราะจะต้องมีการตรวจเชิงลุกคัดกรองกันเลยทีเดียวนะคะ
ตรวจมาอีกรอบนึงปรากฏผลเนี่ยมาอีกแปดสิบหกคนค่ะ
ก็มีการแยกกันไปเพราะว่าเขาไม่ให้เด็กกับคนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย
กลับออกจากโรงเรียนไปเลยนะคะผู้ปกครองต่างนานา
เมื่อวันที่สี่กลางคืนเนี่ยค่ะเมื่อวาน
โรงเรียนข้างหน้าโรงเรียนก็จะชุนละมุนกันสักนิดนึง
เพราะว่าผู้ปกครองเอ่ยก็เอาข้าวของต่างมาให้แบบบุตรหลานที่อยู่ที่โรงเรียน
เพราะว่าน้องออกไปไม่ได้ไงคะเขาต้องมีการตรวจก่อน
หลังจากมีการสุ่มตรวจกันไปเนี่ยแปดสิบหกคนที่ว่านั้นเขาก็ต้อง
เอาผลทั้งหมดเนี่ยแยกไปคือไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
วันนี้ผลออกมาคือสิบเจ็ดคนแรกส่งไปตรวจไม่มีใครติด
ยังไงเนี่ย แล้วก็ที่ส่งไปตรวจรอบหลังอีกก็คือผลออกมาเป็นลบอะค่ะ
อืมไม่พบผู้ติดเชื้อโดยทางจังหวัดเองเขาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบ
พร้อมกับปล่อยให้เด็กนักเรียนเนี่ยกลับบ้านกันได้แล้วนะคะแล้วก็ดำเนินการ หมดเลย
ถูกค่ะแจ้งให้ทางโรงเรียนทำการพ่นฆ่าเชื้อ
เนื่องจากว่ามีผู้ปกครองเข้ามาที่โรงเรียนกันเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
รวมถึงให้อสมประจำหมู่บ้านนั้นติดตามดูอาการของเด็กนักเรียนภายในเจ็ดวัน
หากมีอาการหรือมีข้อสงสัยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
สำหรับโรงเรียนดังกล่าวเนี่ยเขามีการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับเด็กนักเรียนแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หลายคนถามเยอะมากว่า

ไงจะเล่าให้ฟังนี่ไง
แต่สงวนสิทธิ์ไม่เปิดเผยทั้งยี่ห้อแล้วก็บริษัทผู้ผลิตค่ะ
แต่หลายคนอยากรู้เพราะว่า

คือเจอกันในหมู่คนแบบมากพอสมควร
แต่ว่าเขาขอสงวนสิทธิ์ไม่เปิดเผย
จะเล่าให้ฟังไงพี่ท็อปไง ตรวจรอบที่แรก
บางเหมือนจะแบบใช่หรือเปล่า

จนเขาเนี่ยเอายังไงก็เลยไปตรวจที่แล็บใหญ่ดีกว่า
อันนี้มันไม่ขึ้นเนอะมันไม่ขึ้นซ้ำสองทีแล้ว
วันนี้มันไม่สามารถตอบได้ว่าอันไหนชัดเจน

เพราะว่าบางข่าวออกมาว่าเฮ้ยอย่างที่เราใช้กันอยู่ต่างประเทศเขาไม่ใช้กันก็มี
ถูกต้องไหมวันนี้เราจะต้องหาแบบที่ถูกที่สุด
บางทีตรวจมาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวไม่เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวไม่เจอก็เยอะอยู่
รัฐบาลพยายามจะทำให้เหลือหนึ่งพันหกร้อยบาท

อาทิตย์ละหนึ่งครั้งย้อนกลับไปถามบุคคลว่าทำไหวไหม
เพราะฉะนั้นเรานี่ต่อให้เรามีรายได้ที่แบบไม่ได้น้อยอะ
นึกออกปะก็แบบว่ารายได้ที่ ค่ะเข้าใจ
เธอมันครั้งละพันกว่าพันกว่าน่ะ

สามพันใช่บางที่ก็สี่ก็มีนะ
กำลังจะควบคุม

ทุกคนก็ไปเหมือนไปที่โรงเรียน สงสารเด็กอะ

คือแล้วก็ไม่ใช่แค่โรงเรียนนี้มีที่อื่นอีกนะคะ
ที่มีแบบว่าตรวจขึ้นมาแล้วก็มีการเจอแบบนี้
มีการเปิดโรงเรียนปุ๊บอ้าวสั่งปิดเลย
หรือในกรณีที่บางคนตอนนี้ค่ะ
มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กถูกต้องไหมคะ
ก็เป็นกระแสออกมาช่วงหลังนี่เหมือนกันนะคะ
อย่างมีน้องที่เรียนอาชีวะ

น้องมีอาการเลยคืออาเจียนท้องเสีย

ทีนี้คุณแม่เองเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทางการฉีดวัคซีนไฟเซอร์

เพราะหลังจากฉีดครั้งที่สองปุ๊บ
คือน้องเขารู้สึกว่าเขามีการอาเจียนเลย
แล้วก็ท้องเสียหัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ
โดยผู้ตายเนี่ยก็คือน้องคนนี้เขามีประวัติ

เข็มที่๑รับหกตุลาคมค่ะ
อาการปกติดีทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครั้งที่สองคุณแม่เป็นคนพาไปเองยี่สิบเจ็ดตุลาคม
เสร็จอยู่ประมาณสักประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ

ปรากฏ๒๘กับ๒๙ช่วงสายเอาแล้วมาเลยทีนี้

คุณแม่คิดว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าลูกอาหารเป็นพิษค่ะ
แต่หลังจากนั้นอาการน้องไม่ได้ดีขึ้นเลย
คุณแม่ก็ให้ทานยาแก้อาเจียนด้วย
ยาพาราเซตามอลทุกสี่ชั่วโมงด้วย
แต่ปรากฏว่าอาการไม่ดี
แล้วน้องเริ่มหายใจทางจมูกไม่ได้ค่ะ

คุณแม่ก็พยุงน้องส่งไปที่โรงพยาบาล

น้ำตาลในเลือดสูงสี่ร้อยค่ะ

การเป็นเบาหวานนะคะพี่เป็นแบบนั้น

หมอบอกว่าลูกติดเชื้อในกระแสเลือด

ภาวะเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดง

หมอบอกว่าหัวใจน้องหยุดเต้น
ว่าเอ๊ะเป็นเพราะการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า
ตอนนี้เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
เขาก็บอกว่าเท่าที่ทราบเบื้องต้น

ไม่ได้มีสาเหตุมาจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
ตามที่มีความกังวลโดยปกตินะคะ
ถ้าไฟเซอร์เขาจะกังวลเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
แต่กรณีนี้ไม่ได้บอกออกมาว่าเป็นแบบนั้น
จึงขอให้รอผลชนะสูตรที่ชัดเจนจากทางแพทย์อีกครั้งหนึ่ง

พบว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากเรื่องของวัคซีนจริง
ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อไปค่ะ
ซึ่งทางวิทยาลัยที่น้องเขาศึกษาอยู่เนี่ยก็เข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของงานศพด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่เขาสักนิดนึงไหมฮะ
ว่าอยู่ดีเรียกว่ามาสูญเสียลูกอย่างกระทัน หันเนี่ย จะเป็นยังไงไป ฟังกันฮะ กระทัน หัน ค่ะ เชิญค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผลการตรวจของคุณหมอเขาระบุสาเหตุออกมาเป็นยังไงคะ?

ก็หมอเขาก็พูดกลางนะครับนะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการรับวัคซีน

เขาบอกว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
เนี่ยที่ในในใบมรณะเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการเขียนออกมาว่าริ่มเลือดอุดตันปอดทั้งสองข้าง
ร่วมกับติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย

ในใบนี้เขียนออกมาไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน
เขาก็เลยอยากให้ตรวจสอบสักนิดนึงว่ามันเกี่ยวหรือเปล่า
ไม่แต่ถ้าสมมุติเมื่อก่อนเขาเคยเตือนกันอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมว่าไฟเซอร์น่ะระวังนะ
บางทีอกไซดเอฟเฟคของมันก็คือริ่มเลือดนี่แหละ
อันนั้นเป็นเลือกกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวของไฟเซอร์นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะตีกันว่า

แต่พอของน้องกลายเป็นริ่มเลือดดันไปกั้น
ริ่มเลือดนี่ก็ไม่อันตรายถึงแก่ชีวิตอย่างนี้เลยนะเร็วเหมือนกันนะ
ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าในกรณีไหนเพราะว่าถามว่า
คุณพ่อคุณแม่เขาเขาบอกเขาก็ไม่ได้เป็นเบาหวาน
กรรมพันธุ์ก็ไม่มีแต่ว่าอันแรกที่บอกมา

ทีนี้จะให้เขาไปสงสัยอย่างอื่นก็ไม่ได้ไง
มันก็มีผู้ต้องสงสัยอันเดียวเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่เขาแบบเพิ่งทำอย่างเงี้ย

เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบสนับสนุน
คืออยากจะให้น้องที่เรียนอยู่ด้วยกันในคลาสเดียวกับลูกเขา

ห้องเรียนเขามีแค่หนึ่งคนที่ไม่ไปฉีด

อ้าว ส่งลูกไปฉีดแล้วทำไมลูกเราเป็นแบบนี้
ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยนะคะ
โดยเฉพาะคุณแม่เนาะเข้มแข็งนะคะ
รถเมย์จ๋าแม่ผัดนั่งอ่าน
มีคนอวยพรวันเกิดหนูเยอะมากเลยลูก

วันนี้จริงแล้วเราเปิดประเทศกันตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน

แต่ยอดผู้ติด ยอดผู้ติดเชื้อน้อยมาก
มันก็ขยับขึ้นมาจากวันอื่นนะพี่นะ

ในขณะที่วันสองวันก่อนหน้านี้ก็ประมาณหกพัน หกพันเจ็ดพัน

แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเป็นแปดสิบรายวันนี้

วันนี้เขาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อจริงจากแค่สิบคนเอง
ใช่ก็อะมาอ่านโดยรวมดีกว่าเนาะ
แพทย์หญิงเอ่อสุมณีนะคะวัชรศิลป์ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานสื่อสารนะคะ
แล้วก็ความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ

เขาบอกว่าสี่วันที่ผ่านมา
เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศทั้งหมดนะคะ

แบ่งเป็นนะคะเข้ามาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
คนนะภูเก็ต สี่พันห้า คนนะคะ
สมุยก็หนึ่งร้อยแปดสิบสองคน
พบผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นสิบรายเท่านั้นนะคะ
แล้วก็สิบประเทศที่เดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยนะคะ
สหรัฐอเมริกา เข้ามาเข้ามานะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คนค่ะ อันนี้เยอะที่สุดเลย
เยอรมนีค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คนนะ

และสี่ญี่ปุ่นเก้าร้อยสามสิบห้าคน
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ หกร้อยยี่สิบสี่ คน
สวีเดน ห้าร้อยสิบเอ็ด คนนะคะ
เกาหลีใต้ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน
เนเธอร์แลนด์นะคะ สามร้อยหกสิบสาม คน
สหรัฐอารับเอมิเรตนะคะ สามร้อยห้าสิบ คน
และสิบค่ะจีนค่ะสามร้อยสี่สิบห้าคนนะ

ยุโรปเนี่ยอาจจะเป็นเห็นตัวเลขว่า
คือเพิ่มขึ้นอีก ห้าแสน รายภายในเดือน เอ่อ กุมภาพันธ์ปีหน้า
คือจากการมองแล้วเนี่ยต้องเพิ่มแน่คาดการณ์ไว้นะคะ
เนื่องจากว่าความไม่เพียงพอของวัคซีน
ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ

พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในยุโรปเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แม้จะมีการกระจายวัคซีนแล้วก็อุปกรณ์ต่างที่จำเป็นอย่างเพียงพอแล้วนะคะ
ทั้งนี้เนี่ยอัตราการฉีดวัคซีนในยุโรปตอนนี้มันช้าลงนะ
ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ
แม้ว่าในบางประเทศเช่นสเปนค่ะ
จะมีผู้ฉีดวัคซีนไปสองโดสแล้วจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แต่ว่าที่ฝรั่งเศสและเยอรมันเนี่ยอัตราการฉีดวัคซีนอยู่ที่แค่ หกสิบแปด แล้วก็ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
ก็เกินห้าสิบเนอะเกินครึ่งนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะรายงานว่าเยอรมันนะคะก็มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่
ภายในหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยสูงเกือบ สามหมื่นสี่พัน คนนะ
แล้วแต่ว่าเยอรมันเนี่ยยังน้อยกว่าที่อังกฤษนะคะ
อังกฤษเนี่ยติดมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนต่อวัน
ต่อวัน เพราะว่า ก็ยังเยอะ ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วต่างประเทศก็ปล่อยฟรีด้วยนะเขาก็ทำตัวสบายแล้ว
หน้าหนาวก็คือตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเริ่มมีกันมาก็คือเริ่มมาจากอากาศหนาว
หนาวแล้วก็นอกจากโควิดเองเอ่ยไข้หวัดนกอะไรทุกอย่างก็จะมาพร้อมกันในช่วงหนาว

เขาบอกว่าโควิดมันเป็นโรคประจำประจำท้องถิ่นของเมืองหนาวเขาอยู่แล้วอืมโรคเนี้ย

ก็ขึ้นอะ ก็ขึ้นพี่ยังไงก็ขึ้นแต่ก็ วัคซีนบางทีเราได้ข่าวเกี่ยวกับวัคซีนกันเยอะๆเยอะเนี่ย แต่ก็ต้องฉีด
อย่างโมเดอร์น่าเนี่ยค่ะหลายคนตอนแรกก็บอกว่าเอาเราได้ไม่ได้คืนเงินถูกไหมคะ
แต่เราโอนสิทธิ์ได้ไหมล่ะเพราะว่าสมมุติเราจองไว้แล้วแต่เราไปรับวัคซีนบูสเตอร์เป็นเข็มที่สามยี่ห้ออื่นไปแล้วอย่างเงี้ย
ตอนนี้จริงทางโรงพยาบาลเอกชนที่จองไว้ลองไปเช็คนะคะบางทีเข้าไปในแอปพลิเคชันเขาจะมีการบอกเลยว่าคุณสามารถโอนสิทธิ์ได้
เข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วลองดูว่าเราจะให้ใครชื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรหัสเลขรับสิทธิ์ต่อกันไป
บางทีสมมุติเราเคยจองไว้เป็นข้อมูลของเราอย่างนี้
กิดแบบว่าโอนสิทธิ์กันไปแบบไม่ถูกวิธี

แล้วคนอาจจะใช้ช่องว่างตรงนี้
เอาไปทำแบบมิจฉาชีพมาโกงอะไรอย่างนี้กันได้อีก

ตอนนี้ก็เห็นคนเนอะ

แต่คนนี้คือประมาณว่าระวัง
บางคนถ้าอย่างที่บอกว่าสามคนพ่อแม่ลูกอย่างเดียวก็เป็นหมื่นแล้วถูกต้องไหมล่ะเงินหมื่นก็เยอะนะ
มีคนที่เราจะซื้อแบบชัดเจนแล้วมันมีระบบในการที่เราสามารถมีข้อมูลของอีกคนที่เราจะโอนไปได้

แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องดูดี

วันนี้ก็บอกเลขสิบสามหลักบัตรประชาชนไปแบบว่าโอ้โหล่อนไปหมดเลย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

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเขาเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจจราจรขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ขอใช้คำว่าอำนวยความสะดวกบุคคลหนึ่งบริเวณถนนกำแพงเพชรเจ็ด
ว่าตอนนี้ขอตรวจสอบก่อนข้อเท็จจริงเป็นยังไงจากกองบังคับการตำรวจนครบานห้าแล้วก็สนทองหล่อ
เรื่องต้นเนี่ยเขารายงานข้อเท็จจริงภายในสามวันนี้แหละนะแต่ก็จะต้องเร่งรัดให้เร็วที่สุด
ซึ่งในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะจะพิจารณาอย่างรอบด้าน
แล้วปุ๊บหลังจากที่มันเป็นข่าวเยอะก็เริ่มมีคนเอาออกมาแชร์ในโลกออนไลน์กัน
เป็นในอีกมุมหนึ่งก็มีกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ซึ่งถือว่ากระแสข่าวตำรวจตามคลิปเนี่ยมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับบุคคลที่อยู่ในรถเบนซ์หรือเปล่าก็คือหมอบุญเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างจะต้องเอามาร่วมพิจารณากันว่า มันมีความผิดทางวินัยหรือเปล่าอย่างแรกหรือเป็นเรื่องการปล่อยปละละเลยหรือเปล่าหรือผิดกฎหมายอาญาด้วยหรือเปล่า
คือรายงานว่าผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการเอาสอนอทองหล่อก่อนนะก็คือคันที่อยู่ข้างหลังนะ
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเนื่องจากสั่งให้สอบผู้เกี่ยวข้องเช่นหนึ่งคนขับรถแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ
นายแพทย์บุญวนาสินที่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในรถเบ้นตามคลิปนะฮะรวมถึงผู้ประสานขออำนวยความสะดวกเนี่ย
มาที่สถานีนครบานทองหล่อเนี่ยซึ่งตำรวจดังกล่าววันนี้กำหนดกรอบภายในสามวันรู้สึกจะสั่งพักงานแล้ว
คือล่าสุดล่าสุดยังไงฮะน้องครับล่าสุดกองบัญชาการตำรวจนครบานเขาออกหนังสือแจ้งว่ายังไง
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตามคลิปดังกล่าวเนี่ยคือพันธุ์ตำรวจโทสังเวียนคำรังศรีสารวัตรจราจรสอนอทองหล่อ
โดยได้สั่งการให้สนทองหล่อนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
ดังนั้นเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นไปตามด้วยความเรียบ
ร้อยกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าจึงมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจรายดังกล่าวเนี่ยค่ะไปปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติ
การกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าโดยขาดจากต้นสังกัดเดิมที่
ทำอยู่อ่ะนะคะทั้งนี้ได้มอบหมายให้พันธ์ตำรวจโทนรงวิทย์รอง
ภูมิกับการสอนอทองหล่อเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แทน ทำไมพอ นั่นแหละก็คือ
เวลามีเหตุอะไรเกี่ยวกับตำรวจปุ๊บต้องมีการย้ายไปอยู่ที่
อื่นหรือไปประจำที่อื่น ต้องต้องย้ายก่อนเพราะว่าบางทีอาจจะมี
อำนาจอะไรอยู่ตรงนั้นไงจะได้ดูแลสอบสวนกันง่ายขึ้นโดย
ที่ไม่มีอำนาจหน้าที่หรือเขาเรียกว่าบุญคุณเก่าหรืออะไร
อย่างเงี้ยค่ะเขาต้องจับออกจาก จุดก่อนเขาว่าอย่างนั้นเนอะ เขาว่าอย่างนั้น เขาว่าอย่างนั้น
ต้องรอดูกันไปเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าภาพที่ออกมาก็
มีหลายกรณีแต่ที่แน่คือป้ายจราจรตรงนั้นที่มีการติดนะคะ
พอดีก่อนหน้านี้บางคนเขาก็อาจจะไม่ทราบว่าในช่วงเวลาเร่ง
ด่วนหกโมงเช้าถึงแปดโมงครึ่งในบริเวณนั้นเนี่ย
พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาสิ่งหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือ
เอาล่ะค่ะมีป้ายอันนี้ค่ะไปติดอยู่ตรงนั้นแบบจริงจังอะ
เพราะว่าคนที่เขาขายกับข้าวอยู่แถวบริเวณนั้นขายส้มตำเป็นร้านอะ
เขาบอกว่าเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บป้ายมาตั้งหลาเลยทีนี้
เพราะตอนแรกเขาบอกกันว่าเอ๊ะหรือว่าแบบป้ายมันมองไม่เห็นชัดเจนหรือเปล่า
คนก็เลยยังมีแบบเข้าไปในช่องทางนั้นในช่วงเวลาดังกล่า
หรอกคือเขาคิดว่าคนคนพื้นที่เนี่ยเห็นก็รู้ก็จำได้

อย่างพี่ใช้ตรงนี้มาเป็นสิบปีทุกเช้า
เมื่อก่อนจะต้องตื่นเช้าเมื่อก่อนมันห้ามเลี้ยวจริง
ถูกต้องไหมล่ะ รถมันน้อย รถมันน้อย

ตำรวจเขาก็บอกแบบนั้นบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา

สถานการณ์ต่างเรื่องการจราจรอะไรเริ่มกลับมา

เลยต้องเอาป้ายกลับไปติดไปนะคะช่วงนี้
แต่ถ้าไม่มีคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีป้ายกลับมา

ไม่แต่ฉันไปทุกวันตรงนี้คือฉันผ่านทุกวันไง

ใช่ เอาเอาว่าตอนนี้ก็คือเท่ากับ
ก็ต้องรอสอบสวนข้อเท็จจริงว่าจะเป็นยังไง
เพราะว่าต้องเรียกคุณหมอบุญมาให้
คุณหมอบุญโดนสอบปากคำแน่นอนอยู่แล้ว

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้คนกำลังจะดูว่า
คือทุกอย่างทางตำรวจพูดอย่างหนึ่ง

มีรถสองคันบังเอิญมาเจอกัน

หมอบอกว่าบังเอิญเจอกันแล้วคุณหมอเขาบอกว่า
รถเขาไม่ใช่คันแรกด้วยซ้ำเพราะเป็นคันที่เจ็ด
แต่ตำรวจก็แถลงข่าวอีกแบบนึง

ก็เดี๋ยวตามกันต่อนะคะว่าจะเป็นอย่างไร
อะ หลวงพ่อขึ้นป้าย

เตอร์ไงใช่ไหมล่ะ มีสีสันเยอะมากเลย
ก่อนที่จะเข้ารายการเราเมื่อกี้นี้

มันได้หมดมันก็กลายเป็นจิ๋มหอมสุดอยู่ดี
นั่นแหละก็มีอีกหลายกรณีเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังช่วงหน้าค่ะ
ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีน
ความจริงแล้วการลงสมัครอบตเนาะ

ป้ายหาเสียงก็เยอะใช่ไหม หรือว่ารถคาราวานที่ขับผ่านไปแล้วมีเสียงจากลำโพงออกมาอันบางอันก็ คือ แบบฮือ ฮานะ เอางี้ดี กว่าแม่อันในฐานะที่ คุณแม่คนในครอบครัวคุณแม่เคยออกหาเสียงเงี้ยอะ อย่างพี่มดเล็กอย่างเงี้ยเขานี่ไหมอืม
มีป้ายมีอะไรอย่างงี้ไหม มีโฟนไหม มีชื่อแบบอะไรที่แบบเป็นแบบชื่อทางการที่พูดปั๊บ
แล้วคนจะรู้เลยหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่ต้องใช้ชื่อเล่น
คนในเขตฉะเชิงเซาอย่างนี้อะ

ป้ายใช่ไหมแม่ ใช่เขาก็มีป้ายของเขาแต่แต่ก็ไม่ได้แบบมี
คุณโกติคุณจิ๋ม สนิทสนิทแบบนั้น
พอดีพอดีชื่อเขาชื่อวารินแต่ดันนำสกุลหอมสุด
ถ้าเป็นไม่มีคำว่าจิ๋มก็จะเข้าใจได้

แล้วสีด้วยไงสีมันนำสายตาให้อ่านแบบนี้ด้วย
มันก็ต้องเป็น ตัวใหญ่ตัวใหญ่
การทำโปรโมทป้ายมันต้องเด่นป้ายต้องเด่นแล้ว
คือเอาง่ายวารินหอมสุกหอมสุด

ฉันชอบถ้าชอบคนขยันพร้อมพัฒนาหมู่บ้านวารินหอมสุด
ก็คือแต่คนในหมู่บ้านรู้จักนางในชื่อนางว่าคุณจิ๋ม
ก็ต้องใส่ชื่อนี้ลงไปคนจะได้จำได้
ว่าเบอร์ของจิ๋มเบอร์นี้นะถูกต้องไหม

เหมือนกับเกิดและโตอะไรอย่างนี้
นี่แต่ตอนนี้คือดังมากทีเดียวเพราะว่าทุกคนพูดถึงหมดเลยค่ะ

เห็นไหมเขาก็บอกเลยที่อยู่เขาอยู่ ตรงไหนเนี่ยแสดงว่าต้องเนี่ย

ทุกคนจะต้องเอาชื่อคือคนในพื้นที่
อยากจะปรับเปลี่ยนให้มันดูเข้าใจง่ายไม่จะเอาอะไรขึ้นก่อนเอาชื่อเล่นขึ้นก่อน

เดี๋ยวอันนี้ก็เหมือนกัน
แต่จริงเขาชื่อวาลินจิ๋มหอมเฉยข้างล่างเขียนอย่างนั้นเมื่อกี้

ตัวเล็กเมื่อกี้ขอแบบลงไปข้างล่าง
ข้างล่างเขาจะมีตัวเล็กข้างล่างเมื่อกี้อีกอันหนึ่ง

ผู้ว่าจ้างบริ

เราไปฟังพี่เขาพูดนิดนึง ผู้ว่าจ้างก็คือ
คนที่สมัครเป็นคนจ้าง ใช่สิคะจิมนะลูกจิม
ทำไมอันนั้นเขียนแบบ ลองฟังสักนิดนึงว่าเขาว่ายังไงค่ะ
ค่ะ คิดว่าไม่มีค่ะเพราะว่าแค่ชื่อค่ะ
มันก็อาจจะคือทำให้ดังได้ขึ้นมาอย่างนี้
หนูก็ไม่เข้าใจพูดถึง แค่ชื่อแต่เขาไม่ได้เขียน
ไอ้เว้นวรรคอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เลยเหมือนว่า
ไม่ใส่วงเล็บ ก็เลยคิดว่า ตัวนี้คือเป็น นามสกุลหนู
เขาบอกว่าเป็นชื่อเล่น ก็ไม่ไม่ผิดอะไรค่ะ
ก็เลยไม่เปลี่ยนละปล่อยไว้ ไม่เปลี่ยนนะคะ เออนะ
แล้วล่ะเพราะว่าข่าวก็ลงมาหลายวันแล้วจริงจริงแต่วันนี้
หลวงพ่อคือฮากว่าค่ะหลวงพ่อขึ้นป้ายคนก็บอก
แม่มันไม่ช่วงที่แบบหาเสียงอบตกันอยู่พอดีหลวงพ่อเอาบ้าง
ขึ้นป้ายว่าจากกรณีที่โลกออนไลน์มีการเผยแพร่นะครับ
ภาพคล้ายป้ายหาเสียงอบตนี้เป็นพระคนก็เลยอ้าวเดี๋ยวนี้พระจะมาหาเสียงกับเขาด้วยเหรอ
แต่คือคนเราอ่านกันแป๊บหนึ่งคือโปรดเลือกทอดกระถิ่นที่วัดนี้นะ
ไม่ได้ให้ไปเลือกอบตแต่โปรดเลือกทอดกระถิ่นวัดนี้แต่ตรงนั้นน่ะมีป้ายอบตอยู่เยอะ
หมดเลย นะครับ
เป็นป้ายประชาสัมพันธ์ของวัดป่าแสนกลางจังหวัดสุรินเนี่ยโดยในป้ายปรากฏภาพพระสงฆ์รูปหนึ่ง
พร้อมระบุข้อความว่าวันพุธที่สิบพฤศจิกายนโปรดเลือกเขาก็ใช้คำว่าโปรดเลือกเหมือนกัน
ทอดกฐินวัดป่าแสนกลาง โปรดให้อัดโอกาสอาตมาพระสังจันทวโส ได้สร้างศาลาให้แล้วเสร็จ
นั่นเป็นกระแสขึ้นมาเลยเป็นกระแสขึ้นมา
เปิดเผยว่าป้ายประชาสัมพันธ์งานทอดกระถิ่นของวัดนั้นน่ะ
พระลูกวัดเป็นคนออกแบบ เพื่ออะไร
เพื่อหวังให้ญาติให้โยมเข้าวัดทำบุญ
เนื่องจากตอนนี้ญาติโยมเข้าวัดน้อยลงทุกคนกลัวโควิดกันอยู่แล้ว
โดยได้จัดทำป้ายโฆษณาเชิญชวนขึ้นมาสองป้าย

แกก็ไปทำมาป้ายละสี่ร้อยห้าสิบบาทท่านก็ไปทำมาสี่ร้อยห้าสิบบาท

นะฮะพระลูกวัดที่ออกแบบคือพระสมวง
พระสมวงที่ออกแบบนี้ท่านอายุห้าสิบแปดปีแล้วนะฮะ
กล่าวว่าสำนักสงฆ์เนี่ยอยู่ในพื้นที่ป่าช้า

ได้จัดทำกระถิ่นรวบรวมได้เงินจำนวนนึง
ก็เลยซื้อพื้นที่อีกแปดไร่รวมเป็นสิบเจ็ดไร่
มีพระจำวัดอยู่ห้ารูป
แล้วก็พระสังเนี่ยนะท่านก็รักษาการเจ้าอาวาสนั้นน่ะ
ท่านมีแนวคิดจะสร้างสาราใหม่
จึงได้คิดจัดทำกระถิ่นขึ้น
โดยอัตมานั้นก็ขอได้คิดทำป้ายออกแบบ
พอดีอัตมาก็บินทบาท

อัตมาก็เลยได้ไอเดียจากป้ายหาเสียงอบตนั่นแหละ

เพื่อให้ญาติโยมท่านก็พูดตรงนะ
เพื่อให้ญาติให้โยมให้พุทธศาสนิกสะดุด
สะดุดตาของญาติโยม

ผลตอบรับออกมาดีหลายคนสนใจ
มีคนเนี่ยหันมาสนใจทำบุญเพราะบางคนบอกอยากสะดอก

แล้วที่วัดก็แบบว่าเป็นพื้นที่อยู่ในป่าชงป่าช้ามาก่อนด้วย
ขนาดเนี้ยยอดเงินร่วมทำบุญเนี่ย
เป็นเงินสดประมาณสองถึงสามพันบาท
แต่ยอดในบัญชีท่านยังไม่ได้ไปเช็คดู
วันนี้ท่านก็เลยฝากซะหน่อย

ที่มาทำบุญทำกระถิ่น
หากญาติโยมท่านใดไม่สะดวก

อยากร่วมสร้างสาราเนี่ย

หกเจ็ดสองขีดสามขีดศูนย์เก้าเจ็ดแปดเจ็ดขีดสี่นั่นพระเวียน

ราคาขายข้าวนี่คือต่ำสุด

น้ำตาตกเลยหลังจากที่ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิตกต่ำ
โดยปีที่แล้วขายได้เกวียนละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
แต่ปีนี้เนี่ยลานรับซื้อข้าวชาวนาเนี่ยเกวียนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองอะ
จากปกติได้เป็นหมื่นเหลืออยู่เจ็ดพันนะคะ
ด้านนางประนอมเขาก็เปิดเผยบอกว่าราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ
ก็คือข้าวหอมมะลิศูนย์ห้าเนี่ยรับซื้อราคาเกวียนละ เจ็ดพัน บาท
ตากแห้งเกวียนละเจ็ดพันห้าร้อยถึงเก้าพันบาทนะคะ
ปีนี้ราคาต่ำกว่าปีที่แล้วมาก
รายไม่มีที่ตากต้องขายสดให้พ่อค้าคนกลางไปเลย
ส่วนใครมีพื้นที่ว่างตากแดดให้แห้งเนี่ยก็พอจะขายได้ราคาขึ้นมาบ้างนะคะ
ซึ่งคนที่เก็บเกี่ยวช่วงกลางฤดูหรือว่าปลายฤดูเนี่ยก็มีความเสี่ยงเช่นกัน
หากว่าค่าข้าวสูงขึ้นเนี่ยก็จะขายได้ราคา
แต่พ่อค้าซื้อถูกก็ไม่ได้ราคาอยู่ดีอะค่ะ
โดยการทำนาแต่ละปีนั้นลงทุนสูงมากเลย
ช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยเรื่องของค่าแรงไม่ต้องพูดถึงค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนั้นใช้รถเกี่ยวแทนแรงงานแล้ว
ราคารถเกี่ยวข้าวรับจ้างเนี่ยนะคะเกี่ยวไร่ละหกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบบาท
คือปีนี้เขาบอกเลยว่าลงมาเยอะจริงนะคะ
อันนี้เรื่องข้าวอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเขามีการเสนอ
บอกว่าให้ปลูกผักชีหน่อยเพราะว่าผักชีเนี่ย
ราคามันสูงแพงมากเลยทีเดียว
ท่านบอกว่าให้ปลูกผักชีในพื้นที่ทหารค่ะ
ซึ่งก็มีอยู่นะคะพื้นที่ทหารมีอยู่ประมาณหกล้านสองแสนห้าหมื่นไร่
น่าจะมีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ชาวเน็ตเขาช่วยคำนวณพื้นที่กันให้นะคะ
ที่สามารถจะแบ่งออกมาปลูกผักชีได้
เท่ากับว่าก็จะมีพื้นที่ปลูกเนี่ยราวๆหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นไร่ล้านไร่นะคะ ทีนี้พอได้จำนวน
สู่ตลาดเท่าไหร่ผักชีที่จะปลูกเนี่ยนะคะ
จากฐานข้อมูลของกลุ่มส่งเสริมพืชผักและเห็ด
สำนักงานส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตร
เขาก็ระบุบอกว่าการปลูกผักชีหนึ่งไร่เนี่ย
จะได้ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
โดยมีต้นทุนการผลิตด้วยนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์
ค่าเตรียมดินค่าปุ๋ยรวมแล้วเนี่ยประมาณไล่ละ สี่พันเก้าร้อยสามสิบ บาท
ถ้าให้เราตีกันแบบกลมง่ายตีไว้สักห้าพันบาทค่ะ
เอาไปคูณกับพื้นที่ที่จะนำมาใช้เพาะปลูก หนึ่งจุดสองห้า ล้านไร่นะคะ
ก็จะเท่ากับ หกพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนผลผลิตต่อไร่เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม
เนื่องจากว่าเป็นมือใหม่หัดปลูกค่ะ
เพราะฉะนั้นจากพื้นที่ปลูกเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า ล้านไร่คูณกับ หนึ่งพัน กิโลกรัม
ก็จะได้ผลผลิตรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านกิโลกรัมหรือเอาง่ายๆ

ทีนี้ลองคำนวณราคาขายกันดูบ้าง
จะลดลงมาจากกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทไหมซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาท

ลองดูว่าสถานการณ์ถ้าสมมุติว่าลองปลูกตอนนี้
และคำนวณดูว่าราคาสี่ร้อยเนี่ยจะลงมาได้ขนาดไหนนะคะ
ถ้าเอามาเทียบบรรยัตรยางค่ะ
ก็จะพบว่าต้นทุนผลผลิตผักชีอยู่ที่ห้าบาทต่อกิโลกรัม
บวกต้นทุนอย่างอื่นด้วยคือค่าขนส่งค่าแรงงาน
เอาคิดแบบกลมเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าขายกิโลกรัมละห้าสิบบาทหรือว่าขีดละห้าบาทเนี่ย

เพราะว่าปัจจุบันราคาผักชีในตลาดสดหลายแห่ง
เลี่ยอยู่ที่๓๐๐๔๐๐บาทต่อกิโลกรัม
หรือถ้าขีดนึงก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทอะค่ะ
ดังนั้นข้อสรุปปิดท้ายเขาบอกว่าถ้าหากรัฐ
สามารถนำพื้นที่ว่างเปล่าของกองทัพ
ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยนะคะทั่วประเทศมาปลูกผักชีได้เนี่ย
ก็จะต้องใช้งบประมาณเป็นทุนการผลิต หกพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
ก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเขารวยกันไปไม่ดีกว่าเหรอ

กว่าจะนี่มันก็คงจะถูกลงแล้วล่ะคนก็ปลูกเยอะแล้วนี่

โอ้แพงแต่คนไทยก็เล่าอย่างนี้แหละเออ
พอแพงก็จะทำตามกันหมดเดี๋ยวก็ถูก

ก็เนี่ยเขาบอกไงให้ไปปลูกบางที
ตัวพ่อค้าแม่ค้าเองเขาบอกมันเน่าอะ
นึกออกปะคนมันไม่ซื้อแล้วคนมันเน่า

อีกสามเดือนข้างหน้าผักอะไรจะแพง

สรุปแล้วจากเมื่อกี้พี่เนธจากการคำนวณแล้วเนี่ย
ถ้าปลูกได้ตามนั้นจริงหนึ่งล้านกว่าไร่อันนั้น
ค่ะ ก็จะลงมาราคาจะลง แต่ พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ต้องขาย แต่ ต้นทุนกับกับ ต้นทุนของเขาไม่ได้ถูกนะได้ยินไหมล่ะ สองร้อยห้าสิบล้านบาท หนึ่งพันสองร้อยถ้าเกิดขายได้คือพันสองร้อยห้าสิบล้านถูกไหมคะโอ้ก็ขาดทุนต้องเยอะสิคะ

ก็ไปใส่ข้าวต้มใส่แกงใส่ต้มยำไง
ไม่ ร้านยงร้านยำตอนนี้อะไรที่ต้องใส่ผักชีอะ คนมันขาย

มันจะขายดี เอางี้ไปกินสุกี้อะ

ทุกวันนี้ไปสุกี้ก็บอกผักมีเหลืออยู่แค่นี้นะคะ
แล้วเมนูเมนูไทยเราเนี่ยก็ผักชีเป็นส่วนประกอบนะ
ง่ายจะทำอะไรสามเกลอเนาะสามเกลอก็ต้องมีรากผักชี
อย่างนี้มันก็ต้องใช้มันขาดก็ไม่ได้
มันก็ไม่ใช่อาหารเมนูนั้น ต้นหอมก็จะมีอยู่ใน

ไม่พริกไทยแพงอีกเนอะ ผักผักแคลไปไหมอะไร ผักแคล ผักแคล ไม่แต่ก็ ก็แต่มันก็แพงก็เราก็เข้าใจว่าน้ำมันท่วมหมดน่ะนึกออกปะล่ะแต่ให้

กลายเป็นว่าหลังจากนี้คนปลูกเยอะปุ๊บ
ผลผลิตก็ออกมาเยอะราคาก็อาจจะลงแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเราคิดถึงตอนที่หรือถ้าเกิดมีผักชีด่างอะแม่
โอ้นั่นเราก็คิดไปถึงผักชีด่างเลยนะเรา เอาง่ายนางก็บอกว่าบางทีนางเอามามันมันแพงอะผักชีด่าง
เอาจริงนะเราก็ต้องสงสารแม่ค้าเอามามันแพงแล้วใครจะซื้อ ถูกป่ะ
ถ้าผักชีแพงไปซื้อหมูซื้อไก่ดีกว่าไหมไปซื้อไข่ไก่ดีกว่าไหมนางก็ต้องทิ้งอยู่ดี
ไม่ใช่ว่านางจะแบบว่าได้กำไรอะไรนักหนาถ้าสมมุติมันเน่าคาแบบแผงนางอะนางก็เครียดถูกป่ะ
ถ้าผักชีแพงสิ่งแรกที่มนุษย์จะตัดทิ้งก็คือตัดผักชีก่อนไปซื้อหมูซื้อไก่ดีกว่า
ต้องใช้อะอย่างสาคูไม่มีผักชีอย่างเงี้ ต้องเอ่อ ไม่แต่ก็ต้องซื้อให้น้อยลง
ใช่ไหมล่ะถ้าสมมุติผักชีกิโลละสี่ร้อยไปซื้อหมูถูกกว่าไหม หมูกิโลละสองร้อยกว่าบาท
ไว้ก่อนเนอะ คือผักชีไม่ไม่ไม่มีแน่นอนเหมือนผง
แบบว่าเหมือนแต่งกลิ่นสังเคราะห์มันไม่มีไงต้องใช้ ของสดยังไม่ทำของสด หรือเอาง่าย
ก็ถ้าสมมุติผักชีสี่ร้อยกว่าบาทไปซื้อกุ้งดีกว่าไหมกุ้งโลเท่าไหร่
อะกุ้งโลละสองร้อยสามร้อยก็ได้กุ้งตัวใหญ่แล้ว อืม
ผักชีสี่ร้อยห้าสิบกุ้งสามร้อย คนเราก็อาจจะซื้อผักชีเป็นขีด
แล้วก็ไปซื้อกุ้งเพิ่มขึ้นหรือถ้าสมมุติเอาจริงถ้าทำกับข้าวที่บ้าน
ก็อาจจะไปซื้อไก่ซื้อหมูให้มากขึ้นป่ะ ซื้อของหลักเนอะ
แถมท้ายก่อนปิดเบรกไหมนิดนึง ปิด นิดนึงไหม

ค่ะ เออเนอะ
อ่าแถมท้ายก่อนปิดเบรกไหมเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ
อ่าแถมท้ายก่อนปิดเบรกไหมเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อค่ะ

ตายหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ไม่คุณมากกี้เขาก็ไปกับคุณป๊อก

แล้วสามีเขาบอกว่าแบบภรรยาเขาน่ารักมาก

ใช่สักให้เขาไปพักผ่อนใช่ไหม
แล้วคือสามีรักมากอะ เนาะ อืม

แล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกหมดเลยเพราะฉะนั้นแฝดสองคนนี้
จะเป็นแฝดที่ได้หลายภาษาโดยธรรมชาติด้วยนะ

ก็นี่แหละค่ะอย่างที่เห็นนะลงไอจีไปนะ

สักสวยนะสักสวยนะ

คนในครอบครัวคือคนสิ่งที่รักที่สุด

มีคนไปแห่ด้วยบอกว่าเหมือนคุณแม่มากกี้
ดูดิไปแซวเขาไปเขียนแซวเขา
แต่ฝีมือสักดีนะละเอียดเลยนะเนี่ย

อืม อันนี้โชว์แขนอีกคนโชว์ท้องให้ดูค่ะ

ถกเสื้อโชว์อวดหุ่นหลังจากคลอดน้องทะเลมาหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ
ผอมลงไปสิบเอ็ดกิโลค่ะ
แท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มตัวนะคะ
หลังจากช่วงต้นเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ให้กำเนิดลูกชายคนแรกคือน้องทะเล

กเสื้อโชว์ให้เห็นหุ่นแซ่บสักนิดนึง
ขนาดอย่างนี้ยังมีเห็นซิกแพคเลย

หลังคลอดเจ้าก้อนทะเลครบหนึ่งเดือน

เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังแอบมีพุงอยู่
ภารกิจต่อไปคือกู้ซิกแพคแม่กลับมา
แต่ตอนนี้ไปปั๊มนมก่อนนะเขาบอก
แต่ถ้าอย่างนี้เล่นมาตลอดเวลาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
น่าจะแป๊บเดียวก็น่าจะคืนแล้วเนาะใช่ค่ะ

ถ้าให้นมลูกเองนะคะลงเร็วมาก

เลี้ยงลูกเองแล้วก็หมายถึงต้องให้นมเองนะเพราะ
เพราะว่าสารอาหารอะไรต่างเราจะผลิตให้นมเรา
แล้วก็ลูกกินลูกกินคือสองคนใช้ด้วยกัน
ลงเร็วมากแล้วก็ดีไม่ดีถ้าหนูบำรุงอาหารไม่ดี

เขาบอกขอให้มีเบบีนะมีท่านหนึ่งเขียน

ช่วงหน้าเราอ่านข่าวพ่อเข้ามาเยอะแล้ว
วันนี้คือฮาพอสมควรกับลูกคุณอนุทิน
น้องเป๊กเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
เอาละฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่กันอยู่
คนนี้นี่แบบว่าลงรูปอะไรไปแล้วก็คือคนจะกรี๊ดกราดทีเดียวเนอ
น้องยายาอุรัสยาค่ะก็โพสต์ภาพขนาดเล่นน้ำ
ไม่ไหวที่คุณแบรี่คุณณเดชน์ก็จะต้องแบบว่าเข้าไปคอมเมนต์สักนิดนึง
บอกว่าเลิศงานนี้เรียกว่าคลั่งรักอีกคนนึงแล้ว
ใส่ชุดว่ายน้ำนี่
อีกหนึ่งคนนะฮะเป็นนุ่มหล่อที่หลายคนจับตามองคุณพ่อของเขาเนี่ย
เป็นข่าวมาบ่อยเราได้ติดตามข่าวคุณพ่อเขาตลอด
เพราะคุณพ่อเขาคือคุณอนุทินชาญวีรกูล
รัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ซึ่งเป็นเวลาร่วมปีนะฮะที่คุณเป๊กเสรณีลูกชายของคุณหนูอนุทินเนี่ย
เขาจับได้ใบแดงทบผัด๒
จนต้องไปเป็นทหารกองประจำการหนึ่งปี

แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
นี่นะฮะรู้สึกน้องเพลงลูกพี่ตู่ไปรับใช่ไหม

คือเป็นแฟนน้องเพลงนั่นแหละ หนึ่งปีไปฝึกทหารจริง เร็ว เรา ปีก็เร็วเหมือนกันเนาะ เร็วมาก เดียว

ปีแล้วนะ ก็ถึง เร็วเหมือนกันนะหนึ่งปี
บอกว่าปีนี้ปีปกติเราจะว่าใกล้สิ้นปีจะ
ว่าเร็วเร็วเร็วอะปีนี้
เร็วกว่าเยอะเนอะ ทุกอย่างเร็วหมดปีหน้าก็มี

วันหยุดปีหน้าเยอะเลยนะคะ วันหยุดปีหน้ากรกฎาคมเยอะมากทีเดียวหยุดกันแบบสองช่วง วันหยุดตก
มีช่วงหนึ่งห้าวันช่วงปลายเดือนอีก
ประมาณสี่วันค่ะเป็นวันหยุดยาวติดติดกันเลย
ทีเดียว จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีค่ะ